ให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เพลินจิตค่ะคุณผู้ชมอาจจะเห็นแล้ว

มีผู้ชายคนนึงเป็นคนขับรถตู้นะคะ

แต่ผู้ชายคนนี้ไม่พอใจที่ตำรวจไปล็อกล้อ

ด่าตำรวจอย่างเดียวไม่พอทำร้ายตำรวจด้วยทั้งเตะทั้งต่อย
แบบโอ้โหกลางถนนเลยอะจนสุดท้ายพลเมืองดีต้องมาช่วยอะค่ะ

ตรงนี้นะฮะ นี่ไปถีบรถตำรวจก่อนเลย นี่นะคะเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็พุ่งไปเลยค่ะผู้ชายที่ใส่เสื้อดำคนนี้นะคะ
แล้วทั้งเตะทั้งต่อยนี่ค่ะตำรวจก็พยายามจะผลักผู้ชายคนนี้ออกนะคะ
แต่เขาไม่หยุดจนมีเนี่ยพลเมืองดีก็ต้องมาช่วยมาดึงมาห้ามเอาไว้
เห็นไหมคะนี่คือแถวแถวถนนเพลินจิตนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าธนาคารนะคะครับนี่ค่ะส่วนคลิป
เนี้ยเป็นจังหวะที่ผู้ชายคนนี้โดนตำรวจล็อกตัวเอาไว้ได้ครับ
แล้วก็มีตำรวจที่เขามีกำลังเสริมมาช่วยอะค่ะนี่ค่ะ
ถูกล็อกตัวเอาไว้แบบนี้ ตรงนี้นะครับ อันนี้เหรอรถคันนี้เหรอ
จอดรถตรงเนี้ยไม่รถคันนี้ป่ะ นี่นะคะ เราตรวจสอบให้นะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าผู้ชายเสื้อดำที่ทำร้ายตำรวจนะคะ
เป็นคนขับรถตู้คันสีขาวคันนี้อยู่ในวงกลมสีแดงเห็นไหมคะ
ชื่อว่านายทองอินพินแพร่คำอายุสามสิบสาม
ตำรวจในคลิปคือดาบตำรวจสราวุธรวบรวมวงผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจนครบาลลุมพินี
เหตุการณ์เช้าวันนี้เลยนะคะ

แล้วตำรวจก็ไปล็อกล้อแบบนี้ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย

เล่าว่าตอนนั้นคนขับรถตู้
ขับรถตู้มาจอดทิ้งไว้จุดที่มันเป็นจุดห้ามจอดตลอดเวลา

ตำรวจจราจรก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาสองรอบ
มาถามว่าใครเป็นเจ้าของรถตู้
เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้รอปภบอกไม่รู้
อาจจะไม่รู้ไปทำธุระส่วนตัวอะไรหรือเปล่า

ก็เห็นรถตู้มาจอดแล้วก็คนขับก็เดินหนีหายไปไหนก็ไม่รู้
ตำรวจก็เลยล็อกล้อนะคะแล้วก็เขียนใบสั่งนะคะ
ทีนี้แหละพอคนขับรถตู้กลับมาเจอว่ารถตัวเองถูกล็อกล้อ

จังหวะนั้นตำรวจกลับมาอีกรอบพอดี
โอ้โหเท่านั้นแหละไปถีบรถตำรวจ

รอปภที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
เห็นปุ๊บรู้เลยมีปัญหากันแน่
เพราะเห็นหน้าตาท่าทางของคนขับรถตู้ตั้งแต่ต้นแล้ว
ดูแบบมีอารมณ์อะดูแบบโมโหอะ
เห็นว่าเดินกลับมาปุ๊บเจอตำรวจมาเนี่ย
โอ้โหรู้เลยว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้น

เออ พูดแบบชาวบ้านชาว
เห็นเปิดประตูแล้วก็วิ่งไป

แล้วก็ล็อกพอล็อกสักพักหนึ่งก็มา
ผมก็พยายามอยู่ประคองอยู่ว่า
ใครแรงใครไม่แรงแต่เขาแรงเยอะจริงนะ

ตัวเองได้เข้าไปมีส่วนร่วมมากมาย

จากการตรวจสอบนะคะทีมข่าวของเรา
ได้ข้อมูลมาว่านายทองอินคนขับรถตู้ค่ะเอารถตู้
ไปจอดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะคุณผู้ชมแล้วตรงนี้มันเป็น
ขาวแดงมันเป็นช่วงหัวมุมทางโค้งทางแยกพอดีด้วย แล้ว ครับ
คนเยอะช่วงเวลาดังกล่าวรถติดเลยค่ะ ทีนี้ค่ะ
จุดนี้เป็นจุดที่ห้ามจอดตลอดเวลาชัดอยู่แล้วแต่รถตู้ยังฝ่าฝืนไปจอด
ก็เลยโดนล็อกล้อแต่กลายเป็นว่าพอตำรวจไปล็อกล้อ
แล้วก็ไปทำร้ายตำรวจนะคะทีมข่าวก็คุยกับตำรวจที่ถูกทำร้ายค่ะ
ดาบตำรวจสารวุฒินะคะ ก็บอกว่าทุกเช้าเนี่ยจะต้องมาตรวจการจราจรตรงนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ซึ่งก็เห็นรถตู้ของนายทองอินมาจอดที่จุดห้ามจอดคือพยายาม ตามมาดูสองรอบนะ
คือตำรวจบอกว่าไม่ใช่เห็นปุ๊บล็อกล้อปั๊บเขียนใบสั่งปั๊บนะอืม
คือมาเห็นแล้ว ก็ตามมาดูอีกรอบนึงสองรอบคือมาหาว่าคนขับคือใครคือจะให้ย้ายรถน่ะ
แต่กลายเป็นว่าหาคนขับไม่เจอมาตั้งสองรอบแล้วจอดทิ้งไว้แบบนี้ก็เลยต้องตัดสินใจล็อกล้อแล้วก็เขียนใบสั่ง
แต่ตอนเจ็ดโมงครึ่งคือนายทองอินคนขับรถตู้เนี่ยค่ะ
มาถึงรถแล้วเห็นว่าโดนล็อกล้อแล้วมีใบสั่งแปะไว้แล้วโอ้โหไม่พอใจ
มาด่าดาบตำรวจสารวุฒินะคะคือดาบตำรวจสารวุฒิบอกว่าก็ต้องไปเปรียบเทียบปรับอะ
ก่อนจะเอาที่ล็อกล้อออกได้ก่อนจะเอารถออกไปได้ อ่าใช่ฮะตามขั้นตอนเลย
ทองอินโมโหไปถีบรถตำรวจอย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละแล้วก็ทำร้ายตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
ตำรวจเขาล้มไปก่อนก็ทีนี้ก็ไปใส่เขาเลย นักข่าวก็ถามว่าแล้วพี่ตำรวจโกรธไหมล่ะ
อืมเขาก็บอกไม่โกรธนะคะเพราะว่าก็ทำตามกฎหมายแล้วก็พยายามพูดคุยทำความเข้าใจแล้ว
แล้วเจ้าตัวก็ขอโทษแล้วค่ะครับพอไปโรงพักเขาก็ขอโทษแล้วแต่ว่าเรื่องคดีก็ต้องว่ากันไป
ตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะแต่เรื่องขอโทษขอโพยเนี่ยจบแล้ว
คือคนที่เป็นคนขับรถตู้ขอโทษตำรวจเรียบร้อย
พอดีทางเจ้าของรถได้เดินกลับมาแล้วผมก็เลยบอกทางเจ้าของรถว่า
พี่เดี๋ยวไปดำเนินการที่สอนอนะครับไปติดต่อทางสอนอได้เลยเขาก็ ต่อว่าผม
แต่ผมก็บอกว่าเออพี่ผมแนะนำให้ไปที่สอนอนนะครับ
ตอนนั้นเขาด่าเราว่าอะไรคือเขาใช้คำหยาบเยอะ
แต่ผมไม่ไม่ติดใจอะไรตรงนั้นพอผมจะขับรถออกเขาก็ถีบรถผมล้ม
จังหวะนั้นรถทับรถมอเตอร์ไซค์ผมที่ล้มเนี่ยทับผมทับขา
แล้วเขาก็เดินอ้อมรถรถมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยกลับมาแล้วก็มาเตะผมที่ข้างหลังทีนึง
ก็ปฏิบัติตามหน้าที่ของผมทุกวันในเวลานั้นของทุกวันนะครับ
พื้นที่นี้มันห้ามจอดใช่ครับเพราะตรงนี้มันเป็นทางเข้าของธนาคารด้วย
แล้วมันกีดขวางเขาก็ขอโทษแล้วก็ ผมก็ไม่ติดใจอะไรหรอกครับ
แต่ทีนี้ในเรื่องของด้านกฎหมายที่ว่าต้องบังคับใช้ผมก็
ดำเนินการไปตามนั้นนะครับ เรื่องนี้ผู้บังคับบัญชานะคะพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
กำลังใจดาบตำรวจสราวุธนะคะ ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมามอบเงินช่วยเหลือจำนวนนึงเพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปเพราะว่าตามคลิปภาพที่เห็นคือดาบตำรวจสราวุธไม่ได้สู้เลยนะคะ ไม่สู้ไม่อะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ครับ อืมคือท่านก็พยายามระงับเหตุอะ
ใช่ค่ะก็เหมือนพยายามปัดป้องเท่านั้นแหละ ทีเนี้ยแทนที่จะโดนแค่เรื่องของการจอดรถผิดที่อะนะ
ในที่ห้ามจอดไปจ่ายค่าปรับอะไรก็จบนะกลายเป็นว่าเนี่ยโดนตั้งสามข้อหานะ
แล้วก็ข้อหาที่มันผิดอยู่แล้วไอ้จอดรถในเขตห้ามจอดเขาโดนไปด้วย
คือก่อนที่คุณจะโมโหหรือว่าเกรี้ยวกราดเนี่ย
คุณต้องดูที่ตัวคุณเองเป็นจุดเริ่มต้นก่อนใช่ไหม

ถ้าเกิดว่าโอ้โหเราทำของเราอย่างถูกต้องตามระเบียบแล้วเรารู้สึกแหม่มันอัดอั้นเหลือเกินอันเนี้ย

อันนั้นคุณค่อยว่ากันอีกทีอันนี้คุณทำผิดจริงนะ